แยกรัชโยธินจ๋าเกรงใจปรานีกันบ้าง
หลังจากที่เขาจัดการจราจรใหม่ทำเป็นวงเวียน
ดูเหมือนคนจะงงงวยกันมากขึ้น

เวียนเล็กลงหน่อยทำเป็นสี่เลนดีกว่า
งงมากฉันเจอวงเวียนรัชโยธินฉันไปไม่เป็นเลยจ้า
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะนี่ฉันจอดรถหรือฉันขับรถอยู่

ตำรวจทางจราจรเขารู้ปัญหาแล้ว
เดี๋ยวเช้านี้จะมีการปรับจราจรอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพื่อที่จะเรียกว่าอำนวยความสะดวกให้มันดีขึ้นกว่านี้
พลตำรวจเอกเดชนรงสุธิชาญบัญชารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เขาเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับมือ
แล้วก็แก้ไขปัญหาจราจรทันที

เพื่อจัดการจราจรเป็นวงเวียนเดินรถสามช่องทาง
ให้ผู้รับเหมาเข้าก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว

โดยการขุดเจาะอุโมงลอดทางแยกรัชโยธิน
แล้วก็สร้างผนังอุโมงจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ
แน่นอนรถติดอยู่แล้วเวลาปกติก็ติดนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขาบอกว่า
เช้าเมื่อวานนี้เนี่ยรถติดขัดสะสมเป็นจำนวนมากค่ะ
ก็เลยสั่งการเลยว่าปรับวงเวียนเดินรถดีกว่า
จากที่เป็น สาม ช่องทางก็เพิ่มให้เป็น สี่ ช่องทาง
เพื่อจะได้ระบายการจราจรได้มากยิ่งขึ้น

ให้รถสามารถเลี้ยวซ้ายหรือว่าตรงไปได้เท่านั้น
นอกจากนี้ยังสั่งการให้ตำรวจจราจรอีกกว่า ยี่สิบ นายค่ะ
ให้มายืนประจำจุดร่วมกับการใช้สัญญาณไฟจราจร
จะได้ช่วยระบายรถและจัดสายตรวจเข้าสำรวจเส้นทางลัด
ถ้าเจอรถจอดกีดขวางเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ
ก็จะให้เจรจาเคลื่อนย้ายรถออกไปเลย
ประกอบกับเร่งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับรู้ข่าวสาร
หลีกเลี่ยงเส้นทางกันมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ